ทุกผู้ชมครับมีปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งก็ปิดไปแล้วนะครับ
อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเขาก็มีบ้านของเจ้าของปั๊มอยู่ด้วย
เจ้าของปั๊มเนี่ยแหม่จังหวะผ่านมาพอดีนะฮะ
แล้วมองไปที่ปั๊มของตัวเองที่ปิดไปแล้วแล้วก็บ้านที่ตัวเองไม่ได้เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
แต่เขายังมีเจ้าของอยู่นะเจอสองคนน่าจะเป็นพ่อลูก
มาขโมยทรัพย์สินขนข้าวขนของใหญ่เลยฮะ ขโมยครับขโมยขโมย มาขโมยของ ขโมยของในบ้านนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูของหมดแล้ว
มีกล้องเตือน ของหมดแล้วดูครับดูครับ ของหมดทุกอย่างแล้วครับ ของหมดแล้วครับดูครับดูครับ จ้องจับมานานแล้วครับเนี่ยดูดิ ดูขโมยขโมยของดูดูครับดูครับดูครับ ดูครับดูครับดูครับ ขโมยครับขโมยกำลังจะหนีนะครับ
ไปหมดแล้วดูดูดูครับดูครับ ดูขโมยขโมย
อืม
สุดท้ายหนีนะฮะหนีไปขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างหนี
นี่กลางวันแสกนะค่ะอ่าคือเป็นปั๊มน้ำมันแต่ว่าเขาปิดแล้วฮะ
มันก็จะดูรกร้างว่างเปล่าหน่อยแล้วมีบ้านอยู่หลังนึง
บ้านของเจ้าของปั๊มเขาค่ะนี่มาเจอจังเลยฮะ
คนหนึ่งก็หนุ่มนี่ฮะที่ถอดเสื้อนี่ขี่จักรยานยนต์
อีกคนนึงก็แก่กว่าคาดว่าอาจจะเป็นพ่อ
อาจจะเป็นสองคนพ่อลูก เหมือนกระเพลกด้วยใช่ไหมคะ
มือนกับขาซ้ายขาดเลย ขาพิการนี่มีขาอยู่ข้างเดียวเห็นไหม

พออีกคนนึงเขาพยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่อีกคนก็ถ่ายคลิปอยู่
นี่ครับสองโจรแสบนี้นะครับมาขโมยพวกท่อน้ำนะครับ
ตัดสายไฟฟ้าในบ้านพักในปั๊มที่เป็นปั๊มแก๊สนะครับ
ริมถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพ
ไม่มีใครอยู่นะฮะเพราะว่าปั๊มนี้เขาปิดให้บริการแล้ว
เจ้าของปั๊มบอกว่ากำลังขับรถไปกับลูกน้อง
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเพชรบุรีนะครับ
เพื่อไปธุระผ่านปั๊มแก๊สของตัวเองพอดี
ซึ่งปิดแล้วแต่ว่าทำรั้วกั้นเอาไว้ห้ามไม่ให้ใครเข้าออก มอง
เข้าไปเห็นผู้ชายสองคน อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละ นะ มาอยู่ใน
บ้านกำลังแบบขโมยของคาตาเลยก็เลยแวะเข้ามาตรวจสอบเลยฮะนี่ฮะ
ก็พบจริงนะครับงัดประตูบ้านเขาจนเสียหายลักลอบตัดสาย
ไฟหมดทั้งหลังขโมยพวกก๊อกน้ำในห้องน้ำหรือว่าจุดต่างทั่ว
ทั้งบ้านทั้งชั้นบนชั้นสองไปจนหมด ขนสิ่งของเนี่ยใส่เต็มจักรยาน
ยนต์พ่วงข้างนะฮะ นี่ทางเจ้าของปั๊มกับลูกน้องก็วิ่งเข้าไปพยายาม
จับตัวนะครับ แต่สุดท้ายคนร้ายก็หลบหนีไปได้ อ่าลองฟังเจ้าของ
ปั๊มเขาหน่อยนะฮะ เขามากันกี่คนครับ สายไฟที่หายแล้วก็ มีพวกก๊อกน้ำ
มีการร่องรอยการแงะเข้าไปขโมยของครับ มามากันสองคนครับ มีคนที่ว่า
เป็นพ่อแล้วก็คนที่ว่าเป็นลูก อ้วนๆหน่อยครับ เขามากับรถอะไรครับ
มาสามล้อครับ ใช่ครับสามล้อพ่วงข้าง ครับ รถพ่วงข้างอะนะ ตามในคลิปเลยนะครับ ล่าสุดทางตำรวจส
ชะอำติดตามจับกลุ่มตัวสองคนนี้ได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับนี่นะฮะ
ก็ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะในการหลบหนี วันนี้กลางวัน ค่ะ
แสกเข้าไปเอาของเขาเนี่ย นั่นน่ะสิคะ